เรื่องของไวรัสซิกามาต่อที่เรื่องของลิงกันบ้าง
ตอนนี้ทำให้สวนผลไม้ทั้งเมืองเสียหายกันไปร้อยละแปดสิบนะครับ
ตอนนี้ก็หลายหน่วยงานก็เร่งหามาตรการป้องกันเรื่องนี้กันอยู่ครับ
นายจรรย์จันทรปานนะครับนายอำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหาลิงสแหมดแล้วครับแล้วก็
เป็นการบุกเข้าไปทำลายสวนผลไม้นะครับแล้วก็พืชผลของชาวบ้าน

ทางด้านของลิงเองเนี่ยทำลายผลไม้กว่าร้อยละ
เช่นจำปาดะต้นหนึ่งที่มีหนึ่งร้อยห้าสิบลูก
ก็ถูกลิงเด็ดทิ้งเหลือไม่ถึงยี่สิบลูกนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยได้รับรางวัลนะครับ
ได้ให้ตัวละหนึ่งร้อยบาทถ้าเกิดว่าจับได้นะครับ
แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่สามารถจับได้ครับ
ขณะนี้ชาวบ้านในอำเภอควรโดนทั้งสี่ตำบล
ประสบกับปัญหาเช่นนี้กันแทบจะหมดทุกพื้นที่
โดยจำประดาผลไม้พื้นเมืองของสตูนในอำเภอควนโดนนั้น
ปลูกมากว่าห้าร้อย หกร้อยไร่นะครับ
เหลือไม่ถึงตอนนี้ร้อยละยี่สิบเท่านั้น
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่รอดไปจนถึงตอนผลไม้สุกหรือไม่
ขณะที่ทุเรียนเองลองกองเองที่กำลังจะโต
ก็ถูกลิงทำลายกัดกินจนแทบจะหมดเช่นเดียวกันนะครับ
โดยลิงนั้นก็จะลงมาแต่ละฝูงนั้นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว
ขณะนี้ก็ได้นำเรื่องเข้าสู่จังหวัดเพื่อหาทางจับไปปล่อยเกาะแล้ว
แต่ปัญหาก็คือว่าลิงที่นี่ค่อนข้างจะจับยากมากคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าในพื้นที่อำเภอควนโดนนั้นเต็มไปด้วยสวนผลไม้
การนำผลไม้ใส่กรงไปล่อทำได้ยากเหมือนกัน
เพราะว่าต้องมีการประชุมกันก่อนแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาอย่างเร็วที่สุด
ทางด้านของนายหมาดรอโอมวัดเซ็นนะครับ
ซึ่งอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของสวนผลไม้ในตำบลวังประจันทร์
บอกว่าก่อนหน้านี้ปัญหาภัยแรงก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน
ผลไม้ก็อาจจะราคาไม่ค่อยดีผลไม้ที่อยู่รอดมาก็ราคาดีขึ้น
แต่ว่ากลับมาถูกลิงทำลายเสียหาย
อยากให้หน่วยงานของรัฐนั้นเข้าไปช่วยแก้ปัญหานี้ด้วยครับ
มีภัยแรงแล้วนะคะต่อมายังมีปัญหาเกี่ยวกับลิงด้วยนะคะ